ชาวเน็ตเขาตั้งคำถามกันเยอะนะคะว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นจริงลักษณะพฤติกรรมของคุณแบบนี้ทำเกินกว่าเหตุไหม ครับ
คลิปชายผมเกลียนบอกตัวเองว่าเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ
ชักปืนขู่กลุ่มวัยรุ่นกลางปั๊มน้ำมันแล้วก็ไล่ให้กลับบ้าน

เป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่าแล้วเป็นแล้วกลางแบบนี้ได้ด้วยเหรอนะคะ
แล้วล่าสุดทีมข่าวไปคุยกับเจ้าตัวบอกว่าน้อยใจ
ทั้งที่เข้าไประงับเหตุวัยรุ่นตบตีกันนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราตรวจสอบให้

แสดงบัตร มาชักปืนโชว์ ผมไม่รู้ว่าเขาคือใครอยู่ดีก็มา
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะผู้ชายเสื้อสีเทาและลักษณะถือปืนเนี่ยนะคะ
เราไปตรวจสอบเพิ่มเติมให้แล้วด้วยนะคะ

พอคลิปออกไปแบบนี้นะลักษณะคือ
เหมือนว่าเขาทำผิดกลางลักษณะแบบนี้
เขาโดนโจมตีเขาโดนต่อว่าเขาก็น้อยใจนะ

เขาบอกว่าทั้งที่เขาต้องการที่จะไประงับเหตุ

นักข่าวไปคุยแล้วค่ะกับผู้ชายเสื้อเทาถือปืน
ชื่อว่านายสัญญาบุญสังอายุสี่สิบห้าปีคนนี้นะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจพิทักษ์เมืองแม่กรอง

คุณสัญญาเล่าบอกว่าไอ้เหตุการณ์ที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะ
คุณนักข่าวมันเกิดขึ้นกลางดึกวันศุกร์ที่สิบสาม
ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนเลี่ยงเมืองสมุทรสงคราม
ขณะที่เขาเองขับรถแวะเข้าไปปั๊มน้ำมัน

จู่ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเรียกให้ช่วย

แต่เขาก็อธิบายพยายามจะชี้แจงนะ
ว่าที่ต้องถือปืนออกมาเนี่ยเพื่อครู

หยุดทำร้ายกันและกัน

สิ่งที่ผมเห็นต่อหน้าเลยคือการทำร้ายร่างกาย
ซึ่งมีการจิกผมมีการตบตีเตะกัน
ผู้หญิงมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยนอนกับพื้นแล้ว
ซึ่งโดนรุมถูกทำร้าย

ณวินาทีนั้นผมไม่ทราบ

แล้วก็เหลือไปเห็นว่ามีวัยรุ่นเยอะ
ผมก็เลยจำเป็นต้องพกอาวุธลงไป
คุณสัญญาบอกว่าผมก็น้อยใจนะ

มีคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

เพราะว่าความตั้งใจของผมตั้งต้น
คือตั้งใจดีว่าอยากจะช่วยเข้าไประงับเหตุนะคะ

แล้วล่าสุดเนี่ยคุณสัญญาเนี่ยนะคะก็ถูกต้นสังกัดเรียกไปสอบ
แต่พอไปชี้แจงผู้บังคับบัญชาก็เข้าใจนะคะ
เราถามต่อปืนปืนที่ใช้ถูกกฎหมายป่ะ

เป็นปืนขนาดเก้ามอมอมีทะเบียนขึ้นถูกต้องนะคะ
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในคลิปแล้ว
กลุ่มวัยรุ่นสองคนค่ะคุณผู้ชมก็แยกย้าย
เนื่องจากเป็นผลมาจากที่คุณสัญญาเนี่ยเขาเข้าไประงับเหตุนะคะ